มาดูเรื่องเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบเรื่องของทะเบียนรถเลขสวย
มากมายแล้วก็ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสน
ล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ไปซื้อผ่านทางเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ไม่ได้
สูญเงินไปห้าหมื่นก็เลยเอามาเตือนภัยคนละกันนะครับ
ทางด้านของนางสาวกิติพัฒน์กวินธนกิจนะฮะเป็นผู้เสียหายจากการถูกหลอกซื้อทะเบียนรถเลขสวยมงคล
เล่าให้กับทีมข่าวฟังตอนไปแจ้งความนะบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ซื้อรถยนต์มาเป็นรถป้ายแดงจากบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็อยากได้ทะเบียนสวยที่คาดหวังก็คือแปดก.
ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลของเขาทำให้ค้าขายดีทำมาค้าขึ้นอะไรแบบนี้นะ
ก็เลยประสานไปยังพนักงานที่ขายรถโดยพนักงานก็ติดต่อผ่านทางเฟซบุ๊คเพจหนึ่งให้
ที่เปิดให้จองทะเบียนรถสวยนะครับหลังจากนั้นพนักงานก็ประสานกลับมาว่าได้เลขที่ต้องการแล้ว
แต่ว่าต้องจ่ายเงินเป็นเงิน ห้าหมื่นสองพัน บาทนะฮะผู้เสียหายก็เลยเชื่อใจ
เพราะว่าพนักงานขายเป็นคนติดต่อให้นะครับก็เลยโอนเงินไปให้
รอมากว่าหนึ่งปีแล้วเนี่ยป้ายก็ยังไม่ได้ติดต่อพนักงานขายรถก็ตอบได้ว่า
ตอนนี้ป้ายเนี่ยเลขคล้ายกันที่อยากได้เอาไหมซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธไปเพราะว่ารวมแล้วมันไม่ดี
มันไม่ตามหลักสูตรที่เขาต้องการนะฮะนานวันเริ่มสงสัยก็เลยตรวจสอบไปยังสำนักงานขนส่งปรากฏว่า
เลขที่เขาบอกว่าเขาจองได้เนี่ยไอ้แปดกไก่คควายเก้าเก้าเก้าห้าเนี่ยมีคนจดทะเบียนจองไปแล้ว
ก็เลยพยายามติดต่อไปยังคนขายรถอ้าวแล้วทำไมบอกว่าจองได้แล้วล่ะ
แล้วเงินฉันห้าหมื่นสองอยู่ไหนแล้วก็เลยติดต่อคนนั้นไม่ได้อีกเลยจนถึงวันนี้
แสดงว่าเงินนั้นอยู่ที่พนักงานขายรถถูกไหมฮะค่ะนะครับทีนี้ผู้เสียหายก็บอกอีกว่า
ซึ่งมีคนสั่งจองเยอะราคาสูงเป็นแสนก็มีสองแสนก็มีแล้วเกรงว่าจะถูกหลอกอีก
ก็เลยเอาไปแจ้งความแล้วก็เตือนภัยคุณผู้ชมว่าระวังถูกหลอกเหมือนตนเอง
สูญเงินไปห้าหมื่นกว่าบาทก็ยังไม่ได้ป้ายมานะครับ